เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงคืนที่ผ่านมานะครับ
มีหญิงสาววัยยี่สิบปีกับเพื่อนอีกสองคน
ขี่จักรยานยนต์ไปตามถนนบางขันหนองเสือในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
จู่ก็มีวัยรุ่นนับสิบคนนะครับ

มาใช้มีดไล่ฟันจนได้รับบาดเจ็บ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหญิงสาวที่เดินทางในช่วงเวลากลางคืน
เมื่อกลางดึกคืนวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
หญิงสาวอายุ ยี่สิบ ปีกับเพื่อนอีกสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านย่านคลองสาม
เพื่อไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลคลองหลวง โดยใช้เส้นทางบางขันหนองเสือตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี แต่เมื่อมาถึงบริเวณตลาดขายผลไม้คลอง
สี่ มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ สิบ คน สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ยืนขวางถนนไว้ก่อนใช้มีดไล่ฟัน
จึงรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
แต่ถูกคมมีดฟันที่บริเวณศีรษะหัวไหล่และขาข้างขวา

ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดเกิดเหตุในเวลาไล่เลี่ยกัน
แล้วถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้ดักทำร้าย
และได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นหน้ารถ
โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ตัวเราเองไม่เจ็บใช่ไหม

แล้วเราเห็นวัยรุ่นอยู่กี่คนตอนนั้น
ก็ราวๆประมาณหกสิบคนกว่าคน

แล้วตอน

ระเบิดหล่นกับตรงหน้าผมเลยครับ แต่เรา

ทั้งคู่ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อน
เบื้องต้นแจ้งความไว้แล้วที่สพคลองหลวง
เพื่อเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะ
เสียหลักพลิกตะแคงอยู่กลางถนนสายสุรินุบลราชธานี
ในพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ทำให้ข้าวโพดที่บรรทุกมาเต็มคันตกเกลื่อนถนน
อาสากู้ภัยต้องช่วย กันกวาด ข้าวโพดออกจากถนนเพื่อเร่งเปิดการจราจร แตงโมนี่กิน
คนขับรถกระบะเปิดเผยว่าตนเองกับภรรยาบรรทุกข้าวโพดสี่ตัน

เพื่อไปส่งให้กับลูกค้าที่ตลาดอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

มีเพียงภรรยาที่อยู่ในอาการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น
กู้ภัยใช้เวลาไม่นานก็สามารถเคลียร์ถนนได้ทั้งหมด

ขนข้าวโพดเพื่อไปส่งให้กับลูกค้า
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในตลาดเทศบาลอูทอง

แต่จู่ก็ถูกรถบิ๊กไบท์ที่ขี่มาด้วยความเร็ว

คนขับขี่รถบิ๊กไบท์และชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์

ทำให้นายแสนงสังทองอายุ ห้าสิบแปด ปี

ส่วนคนขับขี่รถบิ๊กไบท์คู่กรณี

กู้ภัยจึงนำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล

ยนต์ที่ครอบครัวสี่คน

เสียหลักนะครับพุ่งตกร่องกลางถนน
พื้นที่จังหวัดชนบุรีไฟลุกท่วมทั้งคัน

แล้วก็เป็นพ่อเสียชีวิตคาที่นะครับ

แล้วก็ลูกสาวอีกคนนึงที่ถูกช่วยออกมาจากรถที่ไฟลุกไหม้นั้นได้เสียชีวิตลง
ไว้เพียงลูกสาวคนโตวัยสี่ขวบเท่านั้นที่ยังคงมีชีวิตอยู่จากอุบัติเหตุในครั้งนี้

นี่เป็นวินาทีที่ตำรวจและพลเมืองดีเร่งให้ความช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถเก๋ง
หลังเกิดอุบัติเหตุพุ่งตกลงไปในร่องกลางถนน

ขณะที่กลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องด้านหน้า

ยิ่งทำให้การช่วยเหลือต้องทำงานแข่งกับเวลา
เพื่อนำสามชีวิตออกมาให้ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสาย สามสามหนึ่ง สัตหีบเขาดิน
หน้าสถานีตำรวจภูทรห้วยใหญ่ ตำบลห้วยใหญ่

เมื่อเย็นวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา

และวรดรเจ๊มะ คนขับรถส่งอาหารทะเล
ผู้ประสบเหตุได้ยินเสียงเด็กร้องในรถ

จึงถอดหัวเบาะรถยนต์มางัดกระจกเพื่อเปิดประตู
พบคนขับรถอยู่ในสภาพไร้ลมหายใจ
ขณะที่กลุ่มควันในรถยังหนาทึบ
ได้ยินเสียงเด็กร้องข้างที่นั่งคนขับ
พบเด็กหญิงวัยสี่ขวบอยู่ในคาซิส

พร้อมแม่และเด็กอีกคนที่หมดสติอยู่เบาะหลัง

เจ้าหน้าที่และพลเมืองดีใช้เวลาราว ยี่สิบ นาที

ระดมฉีดน้ำจนเพลิงสงบ
ร้อยตำรวจเอกสุภชาติวสุสกุลเจริญ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่

เดินทางมาแบบครอบครัวพ่อแม่ลูก
ทุกคนพยายามอย่างสุดความสามารถ

ผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นคนขับเสียชีวิต
ส่วนผู้เป็นแม่และลูกสาววัยแปดเดือน

แต่สุดท้ายเสียชีวิตหลังนำส่งโรงพยาบาล

เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนขับอาจหลับใน

แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย
ขณะเดียวกันก็ชื่นชมพลเมืองดีทุกคน
ที่ระดมกำลังช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเอง
โดยแสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทย
ในยามพบเหตุฉุกเฉินเช่นนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน